เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีลูกเลี้ยงกระซวกพ่อเลี้ยงตายคาที่ฤทธิ์ยาบ้าในจังหวัดชัยภูมิค่ะ
คดีนี้นะคะลูกได้มีการเพิงเพิ่งพ้นโทษพ้นโทษออกมาจากเรือนจำได้แค่สองเดือนเท่านั้น
ก่อนจะมีการคุ้มคลั่งแล้วก็กลับไปเสพยาเสพติดจนกระทั่งนำมีดปลายแหลมมากระซวกแทงพ่อจนตายคาที่นะคะ
เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ ค่ำวันที่
เหตุฆ่ากันที่บ้านหลังหนึ่งภายในหมู่บ้านโนนถาวรตำบลถ้ำบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิตำรวจสภ.หนองบัวแดงรุดไปตรวจสอบพบศพนายสุรัตน์ฤทธิบุญวัยห้าสิบเอ็ดปีถูกแทงเบอะบะแปดแผลนอนตายจมกองเลือดริมกำแพง
คนก่อเหตุคือนายไผ่ทองหรือไผ่วัยสามสิบห้าปีซึ่งเป็นลูกเลี้ยง
เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดออกมาได้สองเดือนจนมุมเจ้าหน้าที่ชนิดไม่ทันหลบหนี
ก่อนที่เขาจะวิ่งเข้าไปในครัวหยิบเอามีดออกมาไล่แทงไม่ยั้งจนสิ้นใจตาย

คนร้ายหลังก่อเหตุเขาเดินเหม่อลอย
เพื่อนสนิทต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามกลับบ้าน
ท่ามกลางร่างอันโชคเลือด
ศพของนายสุรัตน์ญาตินำกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลท่ามกลางความโศกเศร้า
นางสมพักกิ่งศรีเสียดผู้เป็นภรรยาและเป็นแม่ของไผ่
เล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงสามีร้องขอความช่วยเหลือ
พอวิ่งออกมาดูก็เห็นลูกชายนั่งคล่อมจ้วงแทงสามีหลายแผล
ก่อนหน้านี้ลูกชายเคยแทงน้องชายมาแล้ว
ไม่คิดว่าครั้งนี้จะกล้าแทงพ่อเลี้ยงทั้งทั้งที่พ่อก็ดีด้วยทุกอย่าง

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
สอบปากคำนายไผ่ด้วยท่าทีไม่สะทกสถาน
โดยเจ้าตัวไม่ขอให้ข้อมูลใด
พี่ไฝทองอยากพูดอะไรบ้างไหม

พี่ไผ่พูดให้ฟังหน่อยทำไมถึงฆ่าพ่อพี่ มีเรื่องอะไรกัน
จำได้พี่ทำอะไรพ่อไป เห็นว่าพี่บอกว่าพี่แสดงละครเหรอครับ หรือยังไงครับ จำได้ไหมคะ
ไผ่สารภาพฆ่าพ่อเลี้ยงจริง
แต่ยังไม่บอกสาเหตุที่ทำลงไป
ชั้นนี้ตำรวจสันนิษฐานว่าเกิดจากฤทธิ์ยาเสพติดที่เสพเข้าไป
เป็นหายนะที่เกิดจากยาเสพติดอีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน